แหละเดินมา จอดแค่ตรง

ครั้งนี้เองค่ะ โดยการ

ในวันนี้นะคะก็ สื่อมวล

ในทันทีค่ะ

สวัสดีครับทุกคน

ได้ปากคำในครั้งนี้เองค่ะ
ให้ยืน ได้ค่ะ

อืมนะคะ
ก่อนอื่นขอบคุณนะคะพี่ๆที่มาให้ความสนใจ
จริงอยากจะ ขอความเห็นใจจากพี่ๆนักข่าวด้วย

รอให้แพทย์มาที่ ที่นี่ก่อน

ข่าวที่ลงไปในช่วงก่อนที่แพทจะมาเนี่ย

ตามที่เป็นข่าวฮือฮากันเนี่ย ไม่ใช่นะคะ
การที่มีข่าวงั้นออกมาเนี่ยมันก็ทำให้ส่งผลหลายอย่าง
ทั้งคนที่เข้าใจและไม่เข้าใจรวมถึง
อยู่ดีๆก็กลายเป็นตกไปอยู่ใน
เขาเรียกว่าการพูดพูดในโซเชียลหรือว่าสังคม
ในทางที่เสียชื่อเสียง ด้วยกระทบอะไรหลาย ๆ อย่างด้วย
ทั้งแพทย์ทั้งครอบครัว ของแพทย์พี่เบ้นนะคะ
ก็อยากขอความเห็นใจกับพี่ๆทุกคนว่า
ก่อนที่จะลงข่าวหรืออะไรลองเช็คก่อนกับทางเจ้าหน้าที่
พี่ๆเจ้าหน้าที่ทุกคนน่ะเขายินดีให้ข้อมูลอยู่แล้ว
ซึ่งวันนี้ที่มาเนี่ยก็เป็นแค่หมายเรียก
ใช่ไหมคะที่แพทเข้ามาให้ปากคำเฉยๆ
เท่านั้นเองยังไม่ได้มีออกหมายจับ
หรือว่าการตั้งข้อกล่าวหานะคะ

แล้ววันนี้พี่ๆ เจ้าหน้าที่ทุกคนน่ารักมาก
ดูแลดีมากแล้วก็การการการสอบปากคำในวันนี้

บอกเลยว่าก็ มันไม่ได้เป็นอย่างที่บอกชัดเจนค่ะ
แพทย์ก็วันนี้ก็มามาเคลียร์เรื่องตัวเงินเนาะ
ว่าเงินเนี่ยเราทำมาหาได้แบบไหนมายังไง

เงินที่ที่ออกเป็นข่าวกันตัวเลขสามสิบหรืออะไรนั่นน่ะ

ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเงินที่ที่จะต้องมาชี้แจงเลยด้วยซ้ำ

ปีปีห้าห้าเก้าหรืออะไรสักอย่างคือสองปีใช่ไหมคะพี่สลัน
ซึ่ง ยอดก็ไม่ถึง สามสิบ ด้วย
ตัวเลขสามสิบก็ ไม่รู้ว่า มายังไงอะไรยังไง

แล้วจริงๆเลขสามสิบมันเป็นเรื่องส่วนตัวของแพทด้วยค่ะ
ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องในคดีด้วย

อย่าเพิ่งคาดหวังอะไรในตัวว่าจะต้องรู้ทุกเรื่องของสามี
หรือสามีจะต้องรู้ทุกเรื่องของภรรยานะคะ

วันนี้แพทย์มาทำตามหน้าที่ให้ความร่วมมือกับทางเจ้าหน้าที่ทุกอย่างแล้ว

ก็จะเป็นเรื่องของทางเจ้าหน้าที่ในการรวบรวมเอกสาร
แล้วก็ตรวจสอบข้อเท็จจริงต่อไป

รบกวนพี่ๆรีเช็คกับทางทางเจ้าหน้าที่อีกทีนึง

วันนี้หลักฐานที่เรานำมามอบให้กับทางตำรวจมีอะไรบ้างอะคะ เป๊ะ

ไม่ได้มีส่วนอะไรกับคดี

วันนี้ที่มาให้กับทางเจ้าหน้าที่เนี่ย
มาด้วยเชื่อว่าหลักฐานที่ให้เขาไปเนี่ย

แพทเองเป็นคนของประชาชนอยู่แล้วนะครับ

ก็จะตรงกับที่เอามามอบให้กับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ
จะไม่ขัดกับใครสักคนเลยนะครับ

จะไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับแพทแล้วครับ

ทางพนักงานสอบสวนก็สอบถามความชัดเจนไป

ว่าทางคุณแพทย์คุณแม่แล้วก็ลูกน้องอีกสองคน

การสอบปากคำในวันนี้เราจะมุ่งเน้นไปที่ประเด็นไหนบ้างครับ ก็

ประเด็นแรกก็คงเป็นรถที่อยู่ในความครอบครองของคุณเบนซ์ที่เราเชื่อเป็นของบอยนะครับ

แล้วประเด็นที่สองที่เกี่ยวกับคุณเบ้นโดยตรงก็คือในเรื่องของ
ทรัพย์สินแล้วก็ฐานะทางการเงินของทางคุณเบ้นที่มีการ ทำธุรกรรม

ไปยังทางคุณแพทย์หรือคุณแม่แล้วก็ทางลูกน้องที่ทำงานอยู่ในร้านนะครับ

ถ้าตอบได้ชัดเจนเราก็คงจะคลายความสงสัย

คงต้อง เอ่อเรียกบุคคลที่เป็นข้อกล่าวอ้างของทางบุคคลต่างๆที่กล่าวอ้างถึง
อย่างสมมุติอย่างเช่น คุณแพทย์เนี่ยนะครับ
ถ้ามีเงินเข้ามาทางบัญชี แล้ว อ้างว่าเป็นเงินมาจากแหล่งนั้นแหล่งนี้นะครับ
หมายถึงว่าเป็นค่านู่นค่านี่นะครับ
ถ้าเราดูแล้วสมเหตุสมผลก็คงไม่ต้องเชิญ แหล่งข้อมูลที่ถูกกล่าวอ้างเนี่ยมาสอบนะครับ
แต่ถ้าหากว่าเรายังมีความเคลือบแคลงสงสัยอยู่เนี่ยก็คงจะต้องเชิญตัวมาสอบให้ชัดเจนนะครับ
ว่าเป็นไปตามข้อกล่าวอ้างของทางคุณแพทย์หรือเปล่า
จำนวนเงินที่สงสัยเนี่ยฮะตอนนี้มีประมาณเท่าไหร่ครับในบัญชีของแพทกับแม่
มีเป็นหลักล้านนะครับ
แต่ว่าอาจจะไม่ถึงจำนวน สามสิบ ล้านอย่างที่มีปรากฏเป็นข่าวไปครับ
สิบล้านขึ้นไปไหมคะ
คือเงินในบัญชีเนี่ยมีเป็นสิบล้านขึ้นไปนะครับ
แต่ว่าข้อมูลที่บอกว่าสงสัยเนี่ย
คือตอนนี้เรายังไม่ขอบอกว่าสงสัยหรือไม่สงสัยนะครับ
แต่ว่าข้อมูลแหล่งที่มาแล้วก็ยอดเงินทั้งหมดเนี่ย
ถ้ามันเป็นยอดที่มากพอสมควรเนี่ยเราก็ต้องมีการซักถาม
เพื่อให้เกิดความกระจ่างทุกประเด็นครับ

ของคุณแม่กับของคุณเบ้นเนี่ยตาม เอ่อ

นี่ถึงหลักล้านไหมคะ อ่า

กับแล้วกับลูกน้องอะคะสองคน

เป็นหลักล้าน ทั้งคู่เลยใช่ไหมคะ ครับ ครับใช่ครับ
มีการโอนหลายครั้งไหมคะกับ โอนหลายครั้งครับ
หลายครั้ง ในช่วงระยะเวลาปีที่ผ่านมา
เศษนะครับตามบัญชีที่เราตรวจสอบนะครับ

ยอดเงินเนี่ยอาจจะไม่ได้มากตามที่

นะครับเพราะว่าตอนนั้นเราก็ยังไม่ได้ลงไปในรายละเอียดมาก

อย่างที่ผมเคยเรียนให้ทราบแล้วว่าตอนที่ครั้งสองครั้งแรกที่คุณเบ้นเข้ามาเนี่ย
เรายังไม่ได้เรียกนะครับแต่เป็นความบริสุทธิ์ใจของทางคุณเบ้นที่จะขอเข้ามาเอง
เราก็ยังไม่ได้ซักถามรายละเอียดมากนะครับเพราะข้อมูลเราก็ยังไม่มี

แต่พอเรามีการเรียกเข้ามาเพื่อแจ้งข้อกล่าวหาเนี่ยทางคุณเบนซ์เนี่ยก็ยังไม่ขอให้การ
โดยบอกว่าจะขอไปประกันเรากำลังรอคำตอบจากธนาคารต่างๆ
นะครับ โอเคไหมครับครับขอบคุณมากครับ
มาประมาณกี่โมงอะพี่สิบสิบโมง ก็ตามทางครับ เพราะนี่เป็นแค่ครั้งแรกที่เราเรียกมาเราเรียกมาครั้งแรกในวันจันทร์แต่เขาขอเลื่อนมาเป็นวันนี้เราก็ยังถือว่าเป็นครั้งแรก
อยู่ ครับอ่าก็คงจะเรียกมาวันจันทร์เลยแหละเพราะว่าเราก็ต้องการเร็วที่สุด
เราออกหมายเรียกไปให้มาวันจันทร์ คือถ้าเกิดว่าไม่ ไม่เลื่อนไม่มาไม่แจ้งอะไรเลยเนี่ยนะครับอย่างนั้นเนี่ยวันจันทร์เนี่ยนะครับเราก็จะ ให้มาครั้งนี้เป็นครั้งที่สอง นะครับแต่ในเมื่อเขามีเอกสารมาแล้วก็ถือว่าให้เกียรติซึ่งกันและกัน เขาเลื่อน